สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ปีนี้เราโดนพายุหลอกกันหลายรอบเหลือเกินนะคะตอนแรกมีลมหนาวแผ่ลงมา
ก็คิดกันไปว่าพายุน่าจะหมดแล้วแต่ยังมีอีกลูกค่ะ
พายุโซเดลจ่อพัดถล่มเข้าไทยในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมซึ่งทิศทางของพายุลูกนี้นะคะมีทิศทางเคลื่อนที่
บริเวณภาคอีสานของไทยแล้วก็สลายตัวบริเวณภาคอีสานของไทยค่ะ
ซึ่งลมหนาวนะคะที่แผ่ลงมาจากประเทศจีนไม่มีแรงพอนะคะ
ที่จะดูดความชื้นของพายุค่ะซึ่งถึงแม้หลังจากนี้จะไม่มีประกาศพายุนะคะ
แต่ประเทศไทยยังคงต้องเผชิญกับพายุนะคะไปจนถึงเดือนหน้า
คุณผู้ชมคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเริ่มเข้าหน้าหนาวกันแล้วค่ะ
รัฐมิสนิโซตานะคะเผชิญกับพายุหิมะครั้งแรกของปีค่ะ
ทำให้ทั้งเมืองเนี่ยขาวโพลนไปด้วยหิมะเลย
ว่าหลังจากนี้อากาศจะติดลบถึงสิบองศา
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ